คุณผู้ชมคะยังจำเหตุการณ์เรื่องของอดีตตำรวจที่เขาเป็นสามี
ของผู้หญิงที่คือต้องบอกว่ามีพฤติกรรมรุนแรง
เกี่ยวกับเรื่องของการหลับนอนมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาตัวเอง
แล้วปรากฏว่าระหว่างทำกิจในกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปทำร้ายภรรยาจนถึงขั้นเสียชีวิต

แล้วจริงเนี่ยเขาทำแบบนี้มาตลอดเลยนะคุณ
แต่มันกลายเป็นถึงขั้นที่ภรรยาตัวเองเสียชีวิตแล้วรอบนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเขาไม่อยากจะไปทำแผนปฏิเสธ
เพราะกลัวว่าจะถูกญาติของตัวภรรยาเขาเนี่ยมารุมประชาธรรม
ตำรวจสพบ้านนาศาลเขาก็มีการคุมตัวนายกัสมะนะคะ
ถิระนาราดิตอายุห้าสิบสองปีก็เป็นอดีตตำรวจด้วยนะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหานี่แหละค่ะทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต
คือนางรัชตาอายุห้าสิบเอ็ดปีอยู่ในบ้านพักซอยรื่นพิรมค่ะ
เขตเทศบาลนาศาลนะคะที่จังหวัดสุราธานี
ก็มาสอบสวนเพราะว่าเจ้าตัวเขาไปเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้
ตัวผู้ก่อเหตุในกัสมะเนี่ยเขายืนยันนะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายภรรยา
อันนี้ที่ชกต่อยตบตีภรรยาระหว่างมีเพศสัมพันธ
ใช่คุณแล้วคือเหมือนกับมีพฤติกรรมรุนแรงนะคะ
เป็นพฤติกรรมทางเพศนั่นแหละค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นที่จะทำให้ภรรยาเนี่ยตาย
แต่ก็ยอมรับยอมรับว่าตัวเองมีพฤติกรรมทางเพศรุนแรงจริง
จะมักจะชกต่อยตบตีภรรยามาตลอด
ที่อยู่ด้วยกันสามสิบปีคุณ
ดื่มสุราหรือว่ามีอารมณ์ทางเพศสูง
ถ้าเห็นภรรยาสลบ

จะทำให้เขาสำเร็จความใคร่ง่ายขึ้นเขาบอกแบบนี้เลยนะคะ
อะก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเนี่ยจะนำตัวเขาเนี่ยไปทำแผนนะคะ
ที่เกิดเหตุแต่ตัวเขาปฏิเสธเพราะกลัวทางญาติผู้ตายจะเข้ามารุมทำร้าย
ก็มีรายงานนะคะว่าตอนสอบปากคำรอบแรกผู้ต้องหาก็ยินยอมที่จะไปทำแผนแล้วนะ
แต่พอญาติออกมาแฉพฤติกรรมว่าเคยมีการบังคับให้ญาติของภรรยาเนี่ย
ไปร่วมหลับนอนด้วยและบังคับให้ผู้ตายหลับนอนกับพ่อแท้ๆให้ดู
นี่คือญาติเขาออกมาแฉพฤติกรรมแบบนี้นะและยังมีเรื่องของประกอบกับตอนที่มามอบตัวเนี่ย
ญาติพยายามเข้ามาทำร้ายแล้วตัวเขาเองเขาก็เลยกลัวล่ะ
บอกว่าเขาต้องโดนแน่ก็เลยไม่กล้าที่จะไปทำแผนนะคะก็ต้องยกเลิกไป
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดเนี่ยต้องรอผลชันสูตรอย่างเป็นทางการค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจมีการแจ้งข้อหาแล้วค่ะในเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิต
แล้วก็คุมตัวไปฝากขังนะคะในช่วงเย็นของวันนี้นี่แหละ
ตัวนายกัสมะเนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นอดีตนายตำรวจนะคะรุ่นเก้าโรงเรียนตำรวจภูธรแปด
ติดยศสิบตำรวจตรีด้วยนะที่สภกระบี่
ก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุยิงยิงตำรวจสืบสวนกระบี่เสียชีวิต
เรื่องของอะไรจีบผู้หญิงคนเดียวกันตั้งแต่ปีห้าสี่
ตอนนั้นเนี่ยสารพิพากษาจำคุกไป สามสิบสาม ปี สี่ เดือนนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยรับโทษไปเนี่ยจริงก็คือหกปีสี่เดือน
ออกมาจากคุกเนี่ยเมื่อสามสิบมกราคมปีหกศูนย์
ตัวผู้ตายนะคะและตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตัวนายกัสมะเนี่ยมีลูกชายด้วยกันสองคนด้วยนะ
แล้วลูกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรียนสูงทั้งคู่เลยนะคะ

ส่วนการบำเพ็ญกุศลศพค่ะเดี๋ยวบ่ายวันนี้

ก็จะรับศพนางรัศตาที่โรงพยาบาลสุราธานี

ก่อนจะจัดพิธีรดน้ำศพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ที่วัดอภัยเขตตารามหรือว่าวัดใหม่ที่บ้านนาศาลนั่นเองค่ะ

นี่ก็เป็นความคืบหน้าที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ